ดูทางสวหน่อยไหม สวกิติศักดิ์รัตนวราหะ อะดีค่ะ
สมาชิกวุฒิสภา หนึ่งในสวตัวตึงใช่ไหมเขาบอกว่าอย่างนั้น
ใช่จริงหลายคนบอกว่าเออเราก็อยากฟังสวท่านอื่นบ้าง
สึกหลังจะจะได้เห็นอยู่ไม่กี่ท่าน คือส่วนใหญ่
ท่านจะไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยมีไม่
กี่ท่านหรอกค่ะนะฮะสวกิติศักดิ์คือหนึ่งในผู้ที่
ให้สัมภาษณ์อยู่บ่อย แล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมใช่ค่ะ
ว่ายังไงก็ไม่โหวตให้คุณพิทาเป็นนายกเพราะว่า
ไม่เห็นด้วยเรื่องการแก้ไขกฎหมายยามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ของพรรคก้าวไกล ล่าสุดวันนี้หลังจากที่ประชุมเสร็จสิ้น ค่ะ
นะฮะประชุมรัฐสภาสวกิติศักดิ์บอกว่า ไม่กังวลใจนะ
ครับที่กระแสสังคมอาจไม่พอใจเกี่ยวกับมติที่ออกมาใน
วันนี้ แล้วก็อยากฝากถึงประชาชนในกลุ่มที่สนับสนุนพรรค
ก้าวไกล ว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง
เหมือนเช่นกรณีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มคนเสื้อเหลือง
ซึ่งตอนนั้นหนักกว่านี้อีกแต่ท้ายที่สุดมันก็ค่อยดี

ขณะเดียวกันสวกิติศักดิ์บอกว่าทุกคนเป็นคนไทยด้วย
กัน ไม่จำเป็นต้องมารบราฆ่าฟันกันเอง และอยากเตือนว่าจะ
รักใครชอบใครเนี่ยอย่าไปทุ่มสุดตัว เพราะเวลาขึ้นศาลหรือ
ถูกตำรวจจับ ไม่มีใครมาช่วยนะ นักการเมืองเนี่ย เขาเข้ามา
แล้วเดี๋ยวเขาก็ไป แต่เราเนี่ยเวลาติดคุกเนี่ย นักการเมืองเนี่ย ค่ะ
เขาเขาจะไปเยี่ยมได้เหรอ ก็อาจจะ ได้แค่ไปเยี่ยมหรือเปล่าหรือ

เวลาผ่านไปเนี่ยมันมันจะช่วยได้ เราเราเราย้อนไปดูตรงตรงเสื้อแดง
เสื้อเหลืองเห็นไหมนะตรงนั้นหนักกว่านี้อีก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเวลาผ่านไปก็เข้าใจกันเนอะ
ไม่ว่าจะรักใครชอบใครเนี่ยอย่าทุ่มสุดตัว
แล้วถ้าไปทำผิดกฎหมายเนี่ย เวลาไป ขึ้นศาลไปโรงพัก

ขณะเดียวกันนะครับวันนี้มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งนะฮะ
ตอนที่ที่ประชุม รัฐสภากำลังอภิปรายกันอยู่เกี่ยวกับเรื่อง ของญัตติ วุฒิสภาในฐานะ

ตอนนั้นเขามีการเผยแพร่เอกสารข่าวของสารรัฐธรรมนูลแล้ว

ว่าเออตกลงสารรัฐธรรมนูญมีมติในการรับเรื่อง
หุ้นสื่อไอทีวีของคุณพิธาเอาไว้วินิจฉัย

แต่ยังไม่ได้มาเป็นรายละอักษรแบบเอกสารจับต้องได้ถูกไหม?
สั่งหยุดตั้งแต่วันนี้เลยจนกว่าจะมีคำวินิจฉัย

แล้วก็แจ้งต่อประธานในที่ประชุม
บอกโอ้โหนี่คุณพิทาต้องออกจากที่ประชุมแล้วนะ
คุณวิโรธลักษณะอดีศรสสพักก้าวไกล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

จะมาให้คุณพิธาออกจากห้องประชุมได้ยังไง

ผมขอประท้วงท่านผู้ที่อภิปรายนะครับ

ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ

สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ก่อนที่จะดำเนินการต่อไป
ขอให้ท่านประธานพิจารณาสักนิดนะครับว่า
ขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีผลบังคับแล้ว
สั่งให้คุณพิธายุติปฏิบัติหน้าที่
ด้วยมติ เจ็ดต่อสอง
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้

เดี๋ยวก่อนครับเขาพูดเสร็จหรือยังฮะ

เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติออกมาอย่างนี้

คุณวิโรธก็ทักทวงว่ามันยังไม่ได้มีเอกสารอะไร

จริงประโยคที่คุณวิโรธใช้

รอให้มีเอกสารแบบเป็นทางการมาก่อน

เอาเป็นว่าสุดท้ายตอนนั้นคุณพิธาเนี่ยยังยังอยู่
ต่อจนกระทั่งทางทางประธานเนี่ยท่านแจ้งเรื่องมีเอกสารมาเรียบร้อย
เรื่องนี้คุณกิติศักดิ์บอกว่าโหไม่ได้ลุกขึ้นประท้วงอะไรคุณพิธาเลยนะ
แค่ลุกขึ้นแจ้งเพื่อทราบแจ้งให้ทราบ
แล้วก็หารือก็ไม่โกรธอะไรคุณวิโรจน์หรอกที่ลุกขึ้นมาประท้วงมาทักท้วงคุณกิติศักดิ์ อย่างไรก็ตามแนวทางจากนี้ไปเนี่ย ผมขอประท้วง คืออย่างนี้ครับ
สัปดาห์หน้าต้องโหวตเลือกนายกครั้งที่สามใช่ไหม

คุณกิติ ศักดิ์บอ กว่า ถ้า ทางซีกนี้สามหนึ่ง สอง เพื่อไทย ก้าวไกลข้าวต้มมัดตรงเนี้ย ไม่ต้องแสดงอาการกระ เฮี้ยน กระหือรือขนาด นั้นนะครับ ใช้ทำไ
เขาสลับแคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทยขึ้นมา
จะเป็นใครก็แล้วแต่โดยเฉพาะถ้าชื่อคุณเศรษฐาทวีสินที่ว่าเขาบอกอาจจะเป็นชื่อนี้ก่อนเนี่ย
ในส่วนตัวยังยืนยันเหมือนเดิม ยึดหลักการคือหากมีพักก้าวไกลสวกิติศักดิ์ก็ไม่โหวตให้
ไม่ว่าจะแคนดิเดตนายกของพรรคไหนที่เขาอยู่ร่วมรัฐบาลด้วยกันเป็นการแสดงจุดยืนเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ไม่เห็นด้วยมาตลอด
กิติศักดิ์ชัดเจนเลยบอกว่า จะต้องไม่มีก้าวไกลร่วมรัฐบาล นะชัดเจนนะ เพราะว่า แต่ ไม่โหวตครับแล้วก็ จะจะคะแนนประมาณนี้ไปดูวันที่สิบสามแล้วกันนะ จะประมาณนั้นเลย แต่ ถ้ามีไม่ ไม่โหวตให้
เดี๋ยวลองดูช่วงคุณกิติศักดิ์บอกผมแค่แจ้งเพื่อทราบ
อ่า ผมขอประท้วงท่านผู้ที่อภิปรายนะครับตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้าครับ
คืออย่างนี้ครับผมว่าระเบียบราชการเนี่ย
ก็คงต้องรอหนังสือราชการมาอย่างเป็นทางการก่อนครับ
ไม่ต้องแสดงอาการกระเฮี้ยนกระหือรือขนาดนั้นนะครับ
ทำไมฮะอยากจะเข้าวัดที่พิจิตรมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ท่านประธานครับไม่ต้องกระเฮี้ยนกระหือรือครับ
เพราะต่อให้ท่านอยากจะเข้าวัดก็เข้าวัดไม่ได้
ฮะ ท่าน จุดแค่นี้ดีกว่านะครับ

คราวที่แล้วต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเลยกลัวไม่ทัน

นี่ มีคนปรบ มืออยู่ข้าง หลังด้วย ผมว่า ระเบียบราชการเนี่ย
ก็คงต้องรอหนังสือราชการมาอย่างเป็นทางการก่อน
ส่วนเรื่องที่กลุ่มผู้ชุมนุมออกมากดดัน
สวนะฮะหรือว่าศาล รัฐธรรมนูญ ใช้ทำไมฮะอยาก
คุณกิติศักดิ์มองว่าไม่ใช่เรื่องแปลก
มองว่ามีคนเนี่ย จัดตั้ง แล้วก็มีม็อบอยู่แล้ว
กังวลเรื่องความปลอดภัยเท่านั้นเกรงว่าผู้ชุมนุมจะเกิดการปะทะกันเอง
เพื่อจะมีผู้ชุมนุมในกลุ่มที่เขาเห็นตรงกันข้าม
ทีนี้หลังจากเหตุการณ์วันนี้ค่ะรู้สึกว่าจุดยืนของสวหลายๆคนเนี่ย
ก็เริ่มออกมาในทิศทางเดียวกันบ้าง

นี่คือสวมารุธหรือว่าพลเอกมารุธปัชโชตสิงห์นะคะสมาชิกวุฒิสภา
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามันจะต้องมีการเรียกประชุมสภาอีกนั่นแหละ
ถามว่าถ้าถามจุดยืนของผมตอนนี้
ว่าสมมุติถ้าเป็นเพื่อไทยและในที่เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
และมีการเสนอชื่อแคนดิเดตจากเพื่อไทย

ขอพิจารณาก่อนต้องไปพิจารณาหน้างาน

ที่จะตัดสินใจไม่โหวตให้

ไม่มีก้าวไกลอยู่ในสมการ

พอสมควรเหมือนกันนะ ก็คือมีแนวโน้มที่อาจจะโหวตหรือไม่โหวตให้ก็ได้ถูกไหมฮะ ใช่ครับใช่ครับ ก็คือยังติดในข้อกังวลของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมครับ ใช่ครับสวเราก็เป็นห่วงเรื่องนี้อยู่ส่วนใหญ่ แต่ถ้าหากสมมุติว่าไม่ได้มีพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้มีก้าวไกลอยู่ด้วยท่านจะสบายใจในการโหวตขึ้นไหมฮะ ก็ก็น่าจะง่ายขึ้น สวอีกท่านหนึ่งนะ
ว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ็งพาณิชย์พักดี

ที่มีข้อบังคับการประชุมร่วมกันอยู่แล้ว

ให้ลงมติเป็นนายก

ของแต่ละพักที่จะเข้ามาบริหารประเทศ

ยังมีพักก้าวไกลอยู่ในพักร่วมรัฐบาล

ในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
นี่เป็นสิ่งที่น่าหนักใจสำหรับพรรคเพื่อไทยแน่ๆ อันนี้สวเขาฝากบอกไปเลยนะ ค่ะ อืม
สว วงสยาม ว่าที่ร้อยตรีวงสยามยังบอกว่า สมาชิกวุฒิสภาหลายคนเนี่ย ค่ะ
ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องการปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
รวมถึงเรื่องความมั่นคงของรัฐด้วยทางออกของเรื่องนี้
อยากบอกว่าทางพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเนี่ย ต้องไปพิจารณาร่วมกัน เกี่ยวกับเรื่องของการ
ประนอมอำนาจ อ่าน่าจะมาจากประนีประนอมอำนาจ ประนอมเหรอคะ อืม
แล้วก็หาพรรคร่วมอีกสองพรรคมาร่วมกัน ส่วนกระแสมวลชนหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งของ
มีคำสั่งให้นายพิธาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอไปก่อนเนี่ยนะครับ
ว่าที่ร้อยตรีวงสยามบอกว่าเรื่องนี้ต้องให้เวลาประชาชนศึกษาข้อบังคับตามรัฐธรรมนูล
ซึ่งส่วนตัวคิดว่าประชาชนน่าจะเข้าใจ
เพราะวุฒิสภาทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมาย
และดูแลเรื่องความมั่นคงของรัฐด้วย
จึงต้องมีการ พูดกันถึงเรื่องการประนอมอำนาจ
ซึ่งสมาชิกวุฒิสภาค่อนข้างชัดเจน
หากยังไม่ลดเพดานเรื่องการแก้กฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
เรื่องนี้เนี่ยคงทำให้พักเพื่อไทยอาจจะต้องลำบากใจ
คือทางคุณวงสยามอาจจะหมายถึงว่า
เพื่อไทยก้าวไกลถ้าเกิดจะจับกันอยู่เหมือนเดิม
ในซีกนี้นะแปดพักสามร้อยสิบสองเสียงเขาเป็นข้าวต้มมัดรัดกันอยู่ใช่ไหม

มันอาจจะต้องไปคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ
เพื่อไทยถ้าจะจัดตั้งรัฐบาล
ถ้าจะชวนใครมาเพิ่มก้าวไกลก็อาจจะต้องยอมให้เขาบ้าง
หรือก้าวไกลอาจจะต้องไปยอมลดหรือว่าเลิกเลยอะ
รถอาจจะไม่พอใช่ไหมเลิกว่าจะไม่แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเลยอย่างเงี้ย
แต่ก็มีคนรอร้องอยู่นะถ้าสมมุติว่าคุณถอยเรื่องนี้

คือพี่อุ๋ยจำได้ไหมตอนชนะเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคมเขาบอกว่าอะไรนะ
เหมือนเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวมาแต่งงานกัน
ผ่านไปสองเดือนจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวหวานชื่นคู่นั้นกลายเป็นข้าวต้มมัดไปแล้วเหรอคะ ก่อน

เออใช่คือภาพมันโหพลิกไปเรื่อยพลิกไปเรื่อยพลิกไปเรื่อยเหมือนกันนะคะ
ทีนี้รองประธานวุฒิสภาค่ะนายสุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่สองนะคะ
ก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าผมไม่ติดใจเลย
ถ้าจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาหรือว่าคุณอุ้งอิ๊งเป็นแคนดิเดตให้โหวตในรอบต่อไป
แต่ประเด็นที่ผมสนใจอยู่แค่ตรงนี้
ถ้ามีก้าวไกล มันจะตัดสินใจยาก
แต่ถ้าไม่มีก้าวไกลผมตัดสินใจง่ายกว่า
คือทางด้านของคุณสุภาชัยเนี่ยบอกว่าการอภิปรายโต้แย้งเรื่องการใช้ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ในวันนี้
ก็เข้าใจว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองนั่นแหละ
ส่วนคุณพิธาก็ถือว่าสิ้นสุดโอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
การประชุมนัดครั้งหน้า ถ้ามีการเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินหรือคุณแพทองธารชินวัตรจากเพื่อไทยมาเป็นนายกเนี่ย

เพราะสวส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะมีทิศทาง ไปทางเดียวกันว่า
ถ้าไม่มีการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็พร้อมที่จะโหวตให้
แต่มันก็ยังคงมีหลักการอยู่ว่าถ้ามีก้าวไกลในสมการร่วมรัฐบาลก็ต้องพิจารณากันใหม่อีกที
ส่วนตัวมองว่าถ้าไม่มีก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองนะครับเราก็เหตุผลเราก็รับฟังหมด จบแล้วครับ แต่แต่วันนี้ถือว่าจบแล้วใช่ไหม สำหรับนายพิธานี่ไม่สามารถเป็นนายกได้แน่นอนใช่ไหม ครับ ส่วนครั้งหน้าที่เขาอาจจะมีการเสนอแคนดิเดตในฝั่งนั้นอาจจะเป็นคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊ง แล้วแต่เพื่อไทยแต่ถ้ามันยังมีหลักการที่จะไปยื่นเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะท่าทีของ ก็แล้วแต่แล้วแต่เพื่อไทย ไม่ทราบเหมือนกัน ทางตัวท่านติดขัดอะไรไหมฮะ

ไม่ผมไม่ได้ติดใจตัวบุคคลนะครับผม

สวส่วนใหญ่ก็ระบุว่าถ้าหากว่าเป็นพรรคที่ไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับหนึ่งหนึ่งสองก็จะโหวตให้ใช่ไหมฮะ

ที่ไม่ได้มีเกี่ยวกับการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองคือหมายถึงไม่ได้มีก้าวไกล
จะทำให้ทางสวพิจารณาได้ง่ายขึ้นไหมครับ?
ก็มันก็เป็นทำนองนั้น
ก็ไปพยายามตีความคือให้เข้าใจง่ายคนก็จะมองว่า
สรุปก็คือว่าสวไม่อยากได้ก้าวไกลเป็นพักร่วมรัฐบาล
บางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะแปลว่าสวบางคนเนี่ย
จุดยืนเขาชัดเจนแล้วว่าไม่ต้องการก้าวไกลเป็นพักร่วมรัฐบาล
ถึงแม้ว่าก้าวไกลเนี่ยจะชนะการเลือกตั้งมาแบบนั้นใช่หรือไม่

คือถ้าตีความจากคำพูดแล้วก็การให้สัมภาษณ์ก็คงใช่นั่นแหละฮะ
ก็คือต่อให้เป็นใครก็ตามถ้าเป็นของก้าวไกล
เป็นคันดิเดตนายกขึ้นมาเขาก็ไม่โหวตให้
เขาไม่ได้ติดใจตัวคุณพิธา แต่เขา ติดติดใจเรื่องนโยบายต่างๆ ของพรรคก้าวไกลไม่ได้ติดใจที่ตัว บุคคล